แต่ว่าวัดพระธรรมกายก็ยังมีการตั้งด่านรักษาความปลอดภัยที่บริเวณรอบวัด
เช่นเดียวกันกับตำรวจนะครับที่ได้มีการตั้งด่านตรวจตราในจุดสำคัญหลายแห่ง
บรรยากาศล่าสุดจะเป็นอย่างไรนะครับเราจะไปติดตามจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากวัดพระธรรมกายครับ คุณเจนศักดิ์เชิญครับ
สถานการณ์โดยรอบวัดพระธรรมกายเวลานี้นะครับอาจจะแตกต่างจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
โดยบรรยากาศโดยรอบนั้นเป็นไปอย่างเงียบเหงาครับและจุดบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือบริเวณประตูที่หนึ่ง
ที่เคยมีรถแบ็คโฮจำนวนสองคันจอดกีดขวางการจราจรไว้ครับ จะเห็นได้ว่ามีการย้ายรถทั้งสองคันออกจากพื้นที่แล้วนะครับ
และนั่นอาจเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่บอกให้เห็นว่าสถานการณ์ความตึงเครียดที่นี่นั้นได้คลี่คลายลงแล้วบางส่วนครับ
ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับมีปริมาณฝนตกอย่างหนักอย่างต่อเนื่องครับ
ทำให้บรรยากาศบริเวณรอบวัดพระธรรมกายนั้นเป็นไปอย่างเงียบเหงาสวนทางกันกับมาตรการรักษาความปลอดภัยของวัดพระธรรมกาย
ที่คืนนี้ยังคงเปิดประตูให้รถยนต์เดินทางเข้าออกเพียงแค่จุดเดียว ถึงแม้ว่าในวันพรุ่งนี้นะครับ
จะนำกำลังเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายเป็นครั้งที่สองหรือไม่
ซึ่งบริเวณประตู ห้า และ หก ที่ตั้งอยู่บริเวณถนนคลองแอนนะครับ
ยังคงมีรถยนต์ส่วนบุคคลของศิษยานุศิษย์
ทยอยออกจากพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
โดยมีเจ้าหน้าที่ของวัดคอยตรวจตาความเรียบร้อยของรถทุกคัน
และไม่อนุญาตให้รถยนต์ที่ไม่มีสติกเกอร์ของทางวัดเข้าไปในพื้นที่ครับ
ส่วนประตูทางออกอื่นๆก็ยังคงถูกปิดตายด้วยประตูเหล็กสองชั้นครับ
โดยไม่มีศิษยานุศิษย์ตรวจตาอยู่บริเวณภายนอก
เช่นเดียวกันกับประตูที่หนึ่งครับที่ก่อนหน้านี้
มีการนำรถแบ็คโฮมาจอดกีดขวางทางเข้าออกไว้
ก็ได้มีการเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่แล้ว
ทางด้านของตำรวจสภ.คลองหลวงนะครับ
ยังคงตั้งด่านป้องกันและปราบปรามบริเวณโดยรอบวัดพระธรรมกายรวมทั้งสิ้น ห้า จุดครับ
ประกอบด้วยบริเวณจุดสกัดคลองสองซึ่งใกล้กับประตูที่เจ็ด

สี่ จุดสกัดหน้าโรงเรียนสังอ่ำวิทยาใกล้กับประตูที่แปด
และจุดสกัดบริเวณวัดกลางคลองสี่
ซึ่งทั้งหมดเพื่อดูแลความเรียบร้อยไม่ให้มือที่
สาม อาศัยช่วงเวลาแห่งความตึงเครียดนี้ ลงมือก่อเหตุสร้างความวุ่นวายครับ
ถึงแม้ว่ามาตรการรักษาความปลอดภัยของวัดพระธรรมกายวันนี้

วัดพระธรรมกายยังคงมีกิจกรรมตามปกติครับ
แล้วก็จะเปิดประตูให้สื่อมวลชนนั้น
เข้าไปติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
บริเวณสำนักสื่อสารองค์กรในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีด้วยครับ

ครับขอบคุณครับคุณเจนศักดิ์ครับ